คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้จริงเรานำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ
ในช่วงของไทยรัฐทันข่าวเรื่องที่มีนายกอบตมีคลิปภาพ
เผยแพร่ออกมา ที่อยู่ที่บ้านกราบและมาบกราบนะคะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันมีภาพว่าลักษณะคล้ายๆกับยกพวกยก
ลูกน้องไปรุมทำร้ายหนุ่มโรงงานน้ำแข็ง
และปรากฏว่าเมื่อวานนี้จริงเราก็ชี้แจงในเรื่องของทางฝั่ง

ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมของกับทั้งสองฝ่ายนะคะ

แล้วก็บอกว่าเป็นคลิปที่นายกอบตแห่งหนึ่ง
นะในอำเภอพระทองคำเนี่ยพร้อมลูกน้องยกพวกไปลุมค่ะ
หนุ่มที่เป็นพนักงานส่งน้ำแข็งค่ะ
ซึ่งในคลิปจริงมันก็จะมีเสียงผู้หญิงร้องด้วยนะ
แล้วก็มีการแบบเหมือนพูดออกมาขอร้องว่า
นายกพอได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้หลังจากนั้นอย่างที่เราบอกว่า
ท่านนายกอบตมาบกราดก็มาชี้แจงไปแล้วนะคะ
บอกว่ามีการนำลูกน้องในสำนักอบต ห้าถึงหก คน

ชื่อว่านายไพรวันนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าคือนายไพรวัลคนนี้
ก็เลยมีพนักงานหลายคนที่ไม่พอใจ
ก็เรียกไปสอบถามสุดท้ายก็เหมือนกับ

แต่ไม่รู้ว่ามันคุยมันเคลียร์ยังไงก็เลยกลายเป็นภาพอย่างที่เห็นน่ะนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณณัฐวุฒินายกอบตกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ ลูกน้องผมอีกคนนึงเห็นเขายึกยักมาก็เลยกระโดดต่อยตามคลิปนั่นแหละ คราวนี้พอพออีกคนนึงจะเอากระบองมากระบองกระดาษตีผมก็ดึงเอามาไว้ก็ มันเรื่องมัน มันไปตีกันแล้วอะผมก็บอกว่า คนอื่นอย่า
คนไหนไม่เกี่ยวก็อย่ามายุ่ง เพราะว่าอะไรเราเราเราเราไม่ใช่ว่าเราจะไปหาเรื่องใคร
ให้คู่กรณีเขาเคลียร์กันเอา ใช่ไหมฮะ
ผมก็ยึดกระบองมาได้อันหนึ่งไม่ให้ไปตีกระบอง เออ
คือมันมีเรื่องของอาวุธใช่ไหมทีนี้คุณผู้ชมมันก็มีคำถามไง
ไปเคลียร์ยังไงมันมีเรื่องของอาวุธมีไม้กระบองมีอะไรด้วย
แต่ท่านนายกท่านชี้แจงแบบนี้นะคะบอกว่าไอ้ไม้กระบองที่เห็นในคลิปเนี่ย
ลูกน้องเป็นคนเตรียมมาแล้วมันก็เป็นไม้กระบอง
ที่ทำขึ้นมาจากกล่องกระดาษห่อด้วยผ้าแต่กระดาษห่อด้วยผ้า
คุณผู้ชมค่ะซึ่งคือนายไพรวัลคนนี้เขาก็บอกยืนยันนะว่า
เขาก็งงเหมือนกันเขาไม่เคยไปมีปัญหากับนายกอบตนะ
นายไพรวัลก็คือพนักงานส่งน้ำแข็งที่นี่แหละคุณผู้ชม ที่เขาได้รับบาดเจ็บ ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้ สาเหตุนะ ว่าทำไม เขาถึง ถูกทำร้าย แบบนี้ต่อไปนี้จะมีการดำเนินคดียังไงบ้าง

แล้วครับเอาถึงศาลเลยครับ อยากฝากอะไรถึงคู่กรณีบ้างที่มาประพฤติอย่างนี้ใส่เรา โอ้ ไม่มีอะไรครับน่า จะมาทำรุนแรงทำไมครับทำไมไม่ เข้าวัด พูดดีๆนะครับว่าทำไม ไปว่าลูกน้องอย่างนั้นอย่างนี้ครับ แต่เราก็ยืนยันใช่ไหมว่า
ในส่วนตัวเรากับนายกไม่มีเคยมีปัญหากัน
ยืนยันครับไม่เคยมีปัญหากัน แล้วกลุ่มที่เข้ามาก็คือไม่รู้จักกันอยู่
ไม่รู้จักกันครับ อืม
ยืนยันไม่เคยมีปัญหาอะไรกันอันนี้ก็ยังไม่ได้รู้นะคะ

ทีนี้หลังเกิดเหตุมีการแจ้งความแล้วนะคะที่สภ.พระทองคำค่ะ
แล้วก็ร้องเรียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาด้วยคุณวิเชียรจันทรโนไทย
ซึ่งทางด้านท่านผู้ว่าท่านบอกแบบนี้นะว่า
มอบหมายให้นายอำเภอพระทองคำไปตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว

แล้วก็หลายคนตั้งคำถามว่านายกอบตมาบกราดเนี่ยเป็นคนสั่งการและร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่
ท่านผู้ว่าบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย
เบื้องต้นนายกยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์จริง
แต่เข้าไปช่วยห้ามปรามไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
ก็มีการกำชับให้ทางด้านของนายอำเภอแล้วก็ตำรวจ
ไปสอบสวนหาข้อเท็จจริงมาเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ ค่ะ
นี่แหละก็ได้ฟังคำชี้แจงจากคุณไพร วัลย์อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ คะวันนี้ อืมใช่ค่ะ